คุณผู้ชมครับเมื่อมีการเผยแพร่ข่าวนี้ออกไปแน่นอน
ครับทางด้านของชาวเน็ตในโลกโซเชียล
ก็มีการโพสต์ทั้งข้อความโพสต์ทั้งภาพ
ดาชาวเน็ตก็ร่วมการแสดงความอาลัยต่อการจากไปของนาวากาตรี
ดิหลกฤทธปัทวีนักบินหนุ่มอายุ สามสิบสี่ ปี
สังกัดกองบินเจ็ดสุราธานี

ได้ร่วมกันแสดงความอาลัยต่อการจากไปของนักบินหนุ่ม

ในการปฏิบัติหน้าที่จนนาทีสุดท้ายครับ
เพราะชีวิตของการเป็นนักบินคือต้องบินขึ้นให้ได้
ซึ่งการขึ้นบินในแต่ละครั้งก็มีความเสี่ยงตลอดเวลาอยู่แล้ว
แต่ว่ายิ่งน่าเศร้าไปกว่านั้นคือวันนี้เป็นวันเด็ก
มีเด็กหลายคนอยู่ในเหตุการณ์ครับ
ซึ่งอาจทำให้น้องบางคนอาจจะล้มเลิกความฝันความตั้งใจที่ว่าอยากจะเป็นนักบิน
ขณะที่บางส่วนก็อยากให้ยกเลิกการแสดงการบินผ่านแผลงในวันเด็ก
โดยมองว่านำเครื่องบินไปจอดให้กับเด็กได้ดูและถ่ายรูปก็เพียงพอแล้ว
แต่ว่าอีกฝ่ายก็บอกว่าการบินโชว์ควรจะคงเอาไว้เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆต่อไปครับ
โดยเชื่อว่าภาพจากการจากไปของนักบินผู้กล้าในวันนี้
จะทำให้เด็กน้องตระหนักได้ถึงหน้าที่อันยิ่งใหญ่ในอนาคต
เพื่อที่จะมาเป็นกำลังเสริมสำคัญให้กับชาติบ้านเมืองต่อไปครับ
ทหารกล้าที่ทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถและเสียสละ
ทำให้ไม่เกิดความสูญเสียกับพี่น้องประชาชน
ส่วนสาเหตุที่เกิดขึ้นก็ให้คณะกรรมการสอบสวนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ดำเนินการสอบสวนตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปครับ